นี่มันเออมันไม่ค่ะเดินเดินไม้แบบ
นี่มันไม่ลื่นนะสิ ตรงนี้มันไม่ลื่นนะตรงนี้มัน
สวัสดีครับทุกคน
แต่มันก็กันแต่มันก็ แต่มันก็ลื่น
จอดหน้าหาด
หาดเจ้าหง

ขอบคุณก่อน

ชายหาดด้านหน้านี้เรียกว่าหาดเจ้าหญิงนะคะหาดเจ้าหญิง